คุณผู้ชมครับเรามาติดตามบรรยากาศที่ชื่นมื้นกันบ้างนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าบรรยากาศที่บ้านสีเสาเทเวศค่อนข้างจะคึกคักทีเดียวครับ
เพราะว่าพลเอกเปรมตินสุรานนท์นั้นเปิดบ้านต้อนรับบรรดานายทหาร
และผู้สื่อข่าวเข้ามารดน้ำอวยพร
วันนี้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ
เปิดบ้านพักตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
เพื่อให้บุคคลสำคัญเข้ารดน้ำดำหัวขอพรนะครับ
ในโอกาสวันสงกรานหรือวันขึ้นปีใหม่ไทย
โดยมีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
นำคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพ
เข้ารับพรอย่างพร้อมเพลียงครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพวกกับผมตระหนักดีว่า
ท่านเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อประเทศชาติ
ในความเป็นผู้นำซื่อสัตย์

และได้สร้างสรรค์ประโยชน์ให้บังเกิดแก่ส่วนรวม
รวมทั้งการปฏิบัติหน้าที่
ในการถวายความจงรักภักดีต่อสถาบัน
พระมหากษัตริย์มาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้
และสมควรที่พวกกับผมจะได้ยึดถือเป็นแบบอย่าง
ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติต่อไป
การดำรงวัฒนธรรมก็คือการรักษาชาติ
ตอนนี้นายกก็กำลังรักษาชาติ
รักษาประเทศของเรา
ให้มีความรักความสามัคคีมีความสุข
ก็นับว่านายกได้ทำหน้าที่
ของคนไทยแบบไทยๆ

สมควรที่เป็นแบบอย่างของ
ประชาชนในประเทศของเรา
และขอให้ทุกอย่างที่นายก
อยากทำให้ประเทศของเรา

และก็มีความภาคภูมิใจในการเป็นคนไทย

ทำให้ทุกคนอดยิ้มไม่ได้นะครับ

ก็คือเจ้าของบ้านครับพลเอกเปรม

ข้างในผสมน้ำอบกลิ่นหอมอบอวน

ที่เข้ามาร่วมอวยพรในปีนี้
รวมถึงฉีดใส่บรรดาสื่อมวลชนสายทหารนะครับ

โดยให้เหตุผลบอกว่าเพื่อให้เข้ากับกระแสรณรงค์
ใช้น้ำอย่างประหยัดนั่นเองครับ
อีกไม่กี่วันสงกรานต์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว

ใครที่คิดจะแต่งตัวโป๊เปลือยปีนี้
หรือใครจะคิดทำอนาจารย์ต้องระวัง

เอาจริงจับจริงและมีโทษจำคุกและโทษปรับ
ติดตามในช่วงหน้าไทยรัฐเจาะประเด็นครับ